เรื่องของทะเลนะคะแล้วก็สัตว์สวยงามอย่างปลาการ์ตูนนะคะ
ใครที่ชื่นชอบตอนนี้มันมีแหล่งเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาการ์ตูนแห่งใหม่
อยู่ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนี้เองนะคะ
ซึ่งก็จะเปิดให้เข้าไปศึกษาการเพาะเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ด้วยค่ะ

กับคุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพาไปชมค่ะ
ฝูงปลาเล็กหัวใจโตอย่างปลาการ์ตูนหรือเจ้านีโม
แหวกไหว้มาทักทายอวดสีสันสวยงามอยู่นี้
แหล่งเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
ฟาร์มแห่งนี้ตั้งใจที่จะจุดประกายให้ความรู้ทางด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเล
ให้กับผู้ที่สนใจได้เป็นนักอนุรักษ์รุ่นใหม่
โดยคิดค่าเข้าชมราคาเบาผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทเท่านั้น
จุดแรกแวะดูความหลากหลายของปลาการ์ตูนกันก่อนค่ะ
ที่นี่เลี้ยงไว้หลายสายพันธุ์ทั้งปลาการ์ตูนดำการ์ตูนแดงทองการ์ตูนส้มขาวการ์ตูนเพอร์คูล่า
หรืออย่างในบ่อนี้คือปลาการ์ตูนลายปล้องมีนิสัยตกใจง่ายและห่วงถิ่นที่อยู่อาศัยค่ะ
โดยวงจรชีวิตของปลาการ์ตูนเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ ปี
ปลาการ์ตูนที่มีอายุ สาม เดือน จะนำมาไว้ในบ่ออนุบาลปลาที่มีความลึก ยี่สิบสี่ นิ้ว
และมีแสงแดดเข้าถึงเพื่อปรับให้สีของปลาการ์ตูนชัดเจนขึ้น
และในระยะแรกเรายังไม่รู้ว่าแต่ละตัวเป็นเพศอะไรนะคะ
ที่เขาเกิดมาเขาจะยังไม่แสดงเพศ
ก็คือเขาจะจะแสดงเพศตอนช่วงอายุแปดเดือนขึ้นไปอะค่ะ
ก็จะเป็นเพศผู้ก่อนค่ะ
แล้วก็จะพัฒนาขึ้นมาจะเป็นเพศเมีย
ก็คือตัวไหนที่แข็งแรงควบคุมฝูงได้ตัวใหญ่ก็จะเป็นเพศเมีย
น้ำแต่ละบ่อจะต้องใสและควบคุมอุณหภูมิน้ำ
ให้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
พร้อมควบคุมความเค็มให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ
นั่นก็คือรอบ เก้าโมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงตรงค่ะ
โดยอาหารนะคะจะเป็นอาหารเม็ดโรยลงไปในบ่อค่ะ
และเฉลี่ยแล้วนะคะ ปลาการ์ตูนหนึ่งตัวจะกินอาหารเม็ดเพียง สามถึงสี่ เม็ดก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ
จากนี้ยังมีโซนปลาทะเลสวยงามอีกกว่าหนึ่งร้อยชนิดด้วยค่ะ
แต่ถ้าหลงไหลในเสน่ห์ของเจ้าปลาการ์ตูนตัวน้อยแล้วอยากจะซื้อกลับไปเลี้ยงที่บ้านก็ได้นะคะ
เห็นตัวเล็กแบบนี้อายุยืนถึงยี่สิบปีเลยล่ะค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน